ตำรวจสพแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ริมทาง
แล้วก็ตามตัวของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะมีบาดแผลเต็มไปหมด
เหมือนกับถูกทำร้ายร่างกายลักษณะคล้ายกับเหตุฆาตกรรมค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบอกว่าโอ้โหแข็งแล้วศพแข็งแล้ว
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบนะคะทำให้ได้ข้อมูลมาว่า
ผู้ชายคนนี้ก่อนเสียชีวิตไปนั่งกินเหล้าอยู่กับผู้ชายอีกคนนึง
ดังนั้นก็ต้องตามหาผู้ชายที่กินเหล้าด้วยกันนี่แหละ
เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในปลิวแก้วกลายอายุหกสิบ
มีอาชีพรับจ้างก็เป็นคนในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
บาดแผลที่หัวที่หลังที่ตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็สภาพศพคือแข็งแล้วเสียชีวิตมาอย่างน้อยคือหกชั่วโมงเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้
ก่อนเกิดเหตุ ในปลิวผู้ตายเนี่ยค่ะนั่งกินเหล้าอยู่กับในโอเพื่อนบ้าน
เขาทำงานอาชีพเดียวกันเลยแล้วเขาก็สนิทกันนะ
ตำรวจก็เลยตามหาตัวในโอ จนรู้ว่าในโอขบุตรอายุสี่สิบปี
เป็นคนในพื้นที่เดียวกันในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนี่แหละ
ไปซ่อนตัวอยู่ในสวนผลไม้ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพ
ก็เลยกระจายกำลังออกค้นหานะคะ
แล้วก็เจอตัวนี่ค่ะนี่คือในโออายุสี่สิบปี
ในโอรับสารภาพ บอกว่าก็รู้จักกับในปลิวผู้ตายมานานแล้ว
เป็นเพื่อนต่างวัยในปลิวอายุหกสิบสามและตัวเองอายุสี่สิบ
ก่อนเกิดเหตุค่ะตอนเช้าตั้งวงกินเหล้ากัน
กินเหล้าแต่เช้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พูดจาถากถางกัน
เรื่องไม่มีอันจะกิน กินเหล้าจนเช้าตั้งแต่เช้านะ ยันสองทุ่มอะ
ตัวในโอบอกว่าพอสองทุ่มปุ๊บเห็นว่าในปลิวไม่ไหวแล้ว
เมาแล้วพาซ้อนรถจักรยานยนต์จะพากลับบ้านแต่ในปลิวก็คงจะเมาด้วย
ในโออ้างแบบนี้นะคะอ้างว่าในปลิวเนี่ยพูดจาเหยียดหยามตัวเองต่าง
นานาตลอดทาง ก็เลยโมโหจอดรถเอาเท้าเตะ
แล้วก็ต่อยในปลิวหลายครั้งเลยจับเอาหัวโขกราวเนี่ยค่ะ
ราวข้างถนนตรงเนี้ย จนโอ้โหในปลิวนิ่งเลยร่วงไปกับพื้นเลย
ตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปซ่อนตัวตามตรงนั้นตรงนี้ตามที่ต่าง
จนสุดท้ายตำรวจได้ข้อมูลมาว่าไปหลบอยู่ในสวนผลไม้
ใกล้กับจุดที่พบศพแล้วก็รวบตัวมาได้
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่ค่ะก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนไป